ใครอยู่การเคหะฉลองกรุงบ้างครับช่วงบ่ายที่ผ่านมาได้ยินเสียงปืนไหมครับ
คือเขามีรุ่นน้องปีนเกลียวรุ่นพี่ยิงกันเสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บหนึ่งฮะ
นี่แหละโอ้โหผ้าปิดแล้ว นะครับ เป็นบ้านหลังหนึ่งนะครับ
ในการเคหาชุมชนฉลองกรุงโซนห้าแยกสามสิบเจ็ดเขตฉลองกรุงกรุงเทพมหานครครับ
นี่คือศพของนายธนโชธบัวเพชรหรือว่าแชมป์อายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นเจ้าของบ้านนะ
เขาเนี่ยเป็นในหน้าขายที่ดินนอนหงายจมกองเลือดอยู่มีแผลถูกยิงด้วยปืนลูกซองหนึ่งนัด
เข้าเต็มหน้าเลยฮะแล้วก็มี อาวุธปืนขนาดสิบเอ็ดมิลลิเมตรตกอยู่ข้างตัวด้วย
ตำรวจสนลำผักชีครับสอบสวนเบื้องต้นผู้ก่อเหตุคือนายประจักษ์ชัยเกตประดิษฐ์
หรือว่ายอดอายุสามสิบแปดได้รับบาดเจ็บถูกยิงที่ขาซ้ายหนึ่งนัดนะครับ
ตำรวจติดตามไปพบรถแล้วก็ปืนครับแต่ไม่พบตัวในยอด
เนื่องจากญาติพาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วนะครับตำรวจจึงตามไปควบคุมตัว
สาเหตุคือไม่ให้เกียรติรุ่นพี่พูดไม่เข้าหู
เมื่อคืนนี้ครับทั้งคู่นัดเจอจะปรับความเข้าใจกัน
แล้วเกิดต่อยกันในยอดชักมีดแทงในแชมป์
แชงหลบทันเพื่อนเพื่อนก็ห้ามแล้วให้แยกย้ายกันไป
จากนั้นนายยอดก็ขับรถมาหานายแชมป์ที่บ้าน
ท้าทายกันโต้เถียงกันรุนแรง
นายยอดใช้ปืนจ่อหัวในภรรยาของนายแชมป์ฮะ
จากนั้นทั้งคู่ชักปืนออกมายิงกันคนละนัด
ผู้ชายของผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่า
คนยิงคิดว่าน้องชายนินทาเขา
น้องชายก็ปฏิเสธบอกผมไม่ได้พูด

ก็เห็นน้องตัวเองวิ่งมาแล้วก็ล้มลง แล้วผมก็ก็ไปไปนั่งพยุงน้องไปดูน้อง แล้วเขาก็ยังเดินมาเพราะกันในในในกลุ่มเพราะว่าเขาอะเป็นคนโตกว่าเหมือนกับว่าเขาเขา

เอาเรื่องเขาไปนินทาไปว่าเขาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับเขาโตกว่าแล้วก็ต้องทุกคนไอ้ไอ้นับถือเขาแต่เหมือนกับว่าทั้งทุกคนน่ะนับถือน้องผมมากกว่า เบื้องต้นพิสูจน์หลักฐานนะครับเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุท่านผู้กำกับการสน.ลำผักชีนะครับสั่งการให้พนักงาน
สอบสวนนะครับไปสอบสวนผู้ก่อเหตุเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงแล้วเฝ้าเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงเฝ้าเลยครับ